แต่ก็ยังไม่สามารถปิดคดีหวย สามสิบ ล้านได้
และยังคงอยู่ในกระแสอย่างต่อเนื่อง
เพราะตัวละครในท้องเรื่องมีหลายคน
โรดแล่นเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ทำให้ประชาชนยิ่งติดตาม
เพราะล่าสุดศาลจังหวัดกาญจนบุรี
เพิ่งจะประทับรับฟ้องคดีอาญา
ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร

ในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนปี สองพันห้า
คาดว่ากลางปีศาลจะสามารถนัดรับฟัง

ที่เป็นเจ้าของหวย สามสิบ ล้านตัวจริง

ของคดีหวย สามสิบ ล้านตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา

จนประชาชนที่ติดตามแทบจะคาดเดาไม่ได้
เริ่มจากพลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุก

แถลงผลการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้น
จากการสอบปากคำพยาน สี่สิบ คน

ยืนยันว่านายปรีชาไคร่ครวน
อาจจะเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน

ยังเตรียมออกหมายเรียกหมวดจรูน
มารับทราบข้อกล่าวหายักยอกทรัพย์รับของโจร
แต่ถ้าว่าหมวดจรูนไม่ยอมรับกับการแถลงข่าวครั้งนี้

โดยมีทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนำทัพ
พาไปร้องกองบังคับการปราบปราม
นำไปสู่การรับโอนคดีหวย สามสิบ ล้าน

ก่อนพิจารณาเรียกสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
และมีปฏิบัติการของกองปราบ

ขณะลงพื้นที่กาญจนบุรี
ควบคุมตัวผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวน
นั่นก็คือพยานคนสำคัญเจ๊บ้าบินและเจ๊พัด
สองแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ถูกสอบเข้ม
แบบมาราทอนหลายชั่วโมงจนข้ามคืน
พร้อมกับกระแสข่าวว่าเจ๊บ้าบินกลับคำให้การ
แต่สุดท้ายพยานทุกคนยังยืนยันเหมือนเดิม

ก็มีการออกหมายจับครูปีชาและเจ๊บ้าบิน

เพราะการรวบตัวครูปีชาของเจ้าหน้าที่กองปราบ

ในขณะที่ครูปีชากำลังสอนหนังสือ
วันเดียวกันหลังครูปรีชาถูกจับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งโต๊ะแถลง
พร้อมผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

หวยสามสิบล้านเป็นของใครกันแน่
ได้แต่นำดีกาที่ผ่านมาเทียบเคียงกับเรื่องราวของคดีนี้
ว่าใครถือสลากที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงิน

ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ระบุว่าคำให้การกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ครูปีชาสวนทางกัน

ยังไม่ได้สร้างความกระจ่างให้ประชาชนอยู่ดี
ในที่สุดทั้งครูปีชาและเจ๊บ้าบิน
ก็ได้ประกันตัวออกมาสู้คดี
โดยครูปรีชาเลือกที่จะยื่นฟ้องหมวดจรูนในคดีอาญา
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรด้วยตัวเอง

อายการกลับมีความเห็นคืนสำนวนให้ตำรวจกองปราบปราม
ส่งสำนวนให้ปปชพิจารณา
เนื่องจากเห็นว่าพฤติการของครูปีชาและเจ๊บ้าบิน
เกี่ยวพันกับคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ของอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

ก็คงเป็นคดีที่ครูปีชายื่นฟ้องเอง
ส่วนคดีอื่นที่ฝ่ายตรงข้ามฟ้องกันไปมา
สารพิจารณาจำหน่ายคดีชั่วคราว
ให้รอฟังคดีที่ครูปีชายื่นฟ้องเป็นหลัก
เพราะท้ายที่สุดแล้วการสืบพยานก็ไม่ต่างกัน

ตั้งแต่ช่วงกลางปีใช้เวลายาวนานถึงเจ็ดนัด
มีพยานทั้งเจ๊บ้าบินเจ๊พัด

มีการขอหมายเรียกพลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดช

ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีหวย สามสิบ ล้าน
ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดทำการสืบสวน
ก่อนถึงมือกองปราบมาให้การในชั้นศาลด้วย
ส่วนทนายสิทธาก็ทำหน้าที่ซักค้านอย่างเต็มที่

ติดตามการไต่สวนมูลฟ้องทุกครั้ง
จนสารได้พิจารณารับฟ้อง
คดีนี้จึงต้องนัดสืบพยานทั้งสองฝ่ายต่อไป

ยังมีนายอาชิริยะเรืองรัตนพงศ์
ที่ออกมาเปิดเผยคลิปเสียงเกี่ยวกับเรื่องนี้
แม้จะไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงใคร
แต่ก็สร้างความสะเทือนไม่น้อย
รวมถึงฟ้ากระหนกพันธ์หมวกสวัย
ที่ยืนข้างครูปีชาให้สัมภาษณ์จัดจ้านทุกครั้ง
หรือแม้กระทั่งแม่ค้าลอตเตอรี่อย่างเจ๊เกียว

แต่อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์ซื้อขาย

เปรียบเสมือนโคศกฝั่งครูปีชาเลยก็ว่าได้
หมดไปอีกปีกับคดีอลเวงหวย สามสิบ ล้าน
หากไม่เกินคาดกลางปี สองพันห้าร้อย
ศาลคงจะตัดสินคดีนี้ได้
แต่นั่นก็เป็นเพียงการตัดสินของศาลชั้นต้น
เมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่พอใจคำตัดสิน
มีการยื่นอุทธรณ์ต่อไปหรือไม่
คงต้องติดตามกันยืดยาว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน